ทุกวันนี้แต่คือมันก็มีสื่อบางสื่อที่ว่าต้องการอยากได้แค่ข่าวเหรอ
อย่างเดียวเหรอแล้วคุณไม่คิดถึงเหรอว่า เราสูญเสียนะ
แต่คือไม่ใช่ว่าใครมาทำอะไรเราไม่ได้นะทำได้ก็คือทวงได้
แต่คือคุณทวงแบบที่ว่ามันเหมือนมันเหมือนเอาผมไปประจานอะนะ
ผมขอร้องแหละคือ มันเกินไปไหมอะ
แล้วถามว่าลูกผมตอนนี้เรียนอยู่มหนึ่งที่นวมินทร์
เขาจะมองยังไงถ้าเกิดเพื่อนถามเฮ้ย พ่อของไปโกงเงินเขาเหรอ

เขาก็ถามเรื่องแฟน แฟน
เขาถึงมาอ่าคบกับแม่ใช่
พอดีเมื่อวานผมลงไปเอารถรถยนต์ที่ชลบุรี
ครับ เขาก็โทรบอกผมว่าพอดีนักข่าวที่ว่าเขาเข้ามาจะบริจาคกันนะเขามาถาม

หรืออะไรหรือเปล่าหมื่นหมื่นกว่าบาทใช่ไหม อืม

ก็บอกอ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าโทรคุยกับนักข่าวเอง

คนที่ว่าเข้าไปสัมภาษณ์แม่เขานะครับ ผมก็บอกว่า

ติดหนี้นะผมติดจริงมันเป็นการเล่นแชร์

ผมก็เลยบอกเขาแบบนี้เขาบอกว่าอ๋อพอดี
พอดีอ่าเจ้าหนี้ผมน่ะ

ทาง ทางนักข่าวสื่อนี้

ให้ให้พี่นักข่าวน่ะ
ติดต่อเจ้าหนี้ได้ไหม
แล้วให้ให้เบอร์ผมน่ะกับเจ้าหนี้เข้าไป

เพราะตอนเนี้ย ผมเนี่ยมันมีเงินที่ว่า

ก็คือเราก็บอกยอมรับว่าเราติดหนี้จริงๆ
ผมก็บอกให้พี่นักข่าวเป็นสื่อกลางได้ไหม

แล้วคือพอประมาณสักอ่าสาม ทุ่ม เกือบสามทุ่ม

อืม อ่า นั่งให้ สัมภาษณ์มานั่งให้ สัมภาษณ์สองนี่

ในเมื่อเรา

แต่มันมีวิธีอื่นไหมที่ว่า
ทางอ้อมหรือหรือพี่นักข่าว

คือถ้าบอกว่าให้คุยกับผมก่อน
แล้วผมบอกว่าผมไม่ใช้โอเค

อันนั้นคือผมผมผมผมยอมรับ แต่นี่เราก็ บอกว่าอืม
เราติดหนี้จริงบอกติดต่อมาเลยพี่
ขอเบอร์มาเลยคุยเลยเดี๋ยวผมโอนให้เลย

หลังไมค์ก็ได้คือจบ

พี่ๆทุกคนเนี่ยรู้หมดเลยข่าวเนี้ยนะผมรู้แต่

อื่นเขาไม่ไม่เอาไปเล่นทำไม

เกียรติความรู้สึกอ่าแม่เขาเพราะ

ผมเรื่องแฟนเก่า

ก็อยู่ แล้วความรู้สึก เด็กอะครับ แล้ว อืม

คุณมีบ้างหรือเปล่า

ไม่มีคำขอโทษ

ด้วยดีโดยที่ไม่มีใคร